สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะณตอนนี้ค่ะรอความชัดเจนจากสบคนะคะ
เรื่องการจัดการแข่งขันฟุตบอลแบบมีผู้ชมในสนามที่จังหวัดระยองค่ะ
จากกรณีที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะแถลงนโยบายรณรงค์ร่วมใจฝ่าโควิดจังหวัดระยอง
หนึ่งในนั้นคือการจัดฟุตบอลโดยมีผู้ชมในสนาม ซึ่งเรื่องนี้นะคะนายพาทิตย์สุภพงศ์ค่ะ
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยนะคะว่านโยบายดังกล่าวสมาคมก็เพิ่งจะทราบจากการแถลงข่าวเช่นเดียวกันค่ะ
หลังเกิดเหตุการณ์ทหารอียิปต์ติดโควิดที่ระยองจึงมีโอกาสที่จะมีการแข่งขันแบบมีผู้ชม
ซึ่งการแข่งขันที่ว่านี้นะคะไม่ใช่ศึกไทยลีกอาจจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษที่ทางสมาคมจัดขึ้นเพื่อเรียกกระแส
เช่นฟุตบอลสีเศร้าเป็นต้นค่ะ
อย่างไรก็ตามในสัปดาห์หน้านะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลค่ะจะเข้าหารือกับกกทถึงรายละเอียดและความเป็นไปได้อีกครั้ง
ว่าสบคต้องการให้จัดเมื่อไหร่รวมถึงการจัดการแข่งขันในรูปแบบใดบ้างด้วยค่ะ
หากได้รับความไว้วางใจการแข่งขันรายการอื่นๆในประเทศไทยเช่นไทยลีกฟุตบอลทีมชาติก็อาจจะแข่งขันแบบมีแฟนบอลภายหลังได้เช่นเดียวกันค่ะ
ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวการเจรจาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดระหว่างสมาคมกีฬาฟุตบอลกับ True Vision นะคะที่จะหมดสัญญาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ซึ่งสมาคมค่ะเตรียมที่จะพูดคุยกับ True Vision ถึงจำนวนเงินลิขสิทธิ์ที่ลดลง รวมถึงระยะเวลาที่จะขยายการถ่ายทอดสดออกไปนะคะ โดยล่าสุดค่ะสมาคมก็ได้นัดตัวแทนของ True Vision ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ เพื่อที่จะพูดคุยเงื่อนไขต่างๆ หากได้ข้อสรุปก็จะนำเอาไปให้สโมสรพิจารณาต่อไปด้วยค่ะ
ว่าได้ส่งหนังสือให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วนะคะว่าจะไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้
เนื่องจากว่าขาดงบประมาณในทุกๆด้าน ทั้งรายได้จากแฟนบอล การตรวจโควิด สิบเก้า แล้วก็สปอนเซอร์ด้วยค่ะ
ส่วนบทลงโทษที่จะตามมาถึงทีมกระบี่ เอฟ ซี นะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับเงิน สอง ล้านบาท
หรือว่าการตกไปเล่นในอาเมเจลีกก็เป็นเรื่องที่สโมสรต้องยอมรับ
ซึ่งทีมกระบี่ เอฟ ซี ค่ะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพตั้งแต่ปี สองพัน
แล้วก็เคยเกือบที่จะเลื่อนชั้นไปเล่นในลีกสูงสุดฤดูกาล สองพันสิบสอง ก่อนที่จะตกชั้นสู่ไทยลีกสามในปี สองพัน